ต่อเนื่องเลยนะคะคุณผู้ชมโจรในคราบนักบุญมาให้เห็นอีกแล้วนี่ก่อเหตุในวัดเช่นเดียวกันค่ะคือเวลาใครจะไปอธิษฐานเนี่ยก็ต้องไปนั่งอธิษฐานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อหน้าหลวงพ่อถูกไหม
แรงอธิษฐานก็จะโดนด่านโดนบันดาลให้เกิดสิ่งต่างที่ท่านอธิษฐานแรงกรรมก็เช่นเดียวกันนี่ค่ะไปก่อเหตุต่อหน้าองค์หลวงพ่อพระสัยพระพุทธรูปศักดิ์สิตคู่บ้านคู่เมืองชาวหนองคายกล้องวงจรปิดในวัดเนี่ยสามารถจับพฤติกรรมนี้อย่างชัดเจนคุณผู้ชมวงกรมสีแดงนั่นแหละค่ะม
ภาพดูไปพร้อมกันนะคะพฤติการมันชัดแจ้งมากแรงกรรมมันก็แรงมากถามว่าทำไมแรงกรรมติดจรวดเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเอาดูกล้องวงจรปิดกันก่อนค่อยๆดูไปนะขยับมาแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะโอ้มารยาทดีย่อยืดด้วย
แล้วเดี๋ยวค่ะทำเหมือนว่าจะไปเอาแบงค์เนี่ยไปติดพุ่มเหมือน
เหมือนจะให้แต่ไม่ค่ะฉกแบงค์พันธุ์ออกมาเลย เอาเงินทอนมาด้วยติดยี่สิบเอามาพันหนึ่ง เอา
กำไรไปเก้าร้อยแปดสิบบาทอันนี้ฉันพูดเองนะคะ
แต่ว่าพฤติกรรมเป็นแบบนั้นจริงค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นภายในพระอุโบสถวัดโพชัย
แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นต่อหน้าองค์หลวงพ่อพระสัยพระพุทธรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์
คู่บ้านคู่เมืองชาวหนองคายแรงกรรมมันแรงนะคุณเดี๋ยวถามว่าเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟัง
พระสงฆ์ภายในวัดโพชัยเห็นแบบนี้จำได้เลย
ผู้ชายคนนี้ชอบมาที่วัดบ่อยครั้ง
แล้วพฤติกรรมเนี่ยแบบเดิมเลยค่ะรีบโทรแจ้งตำรวจ
ตำรวจลงพื้นที่มาตรวจสอบคิดว่าจะจับไม่ได้ซะแล้ว
เพราะว่าหลังจากที่ก่อเหตุหลบหนีไปเลยค่ะ
แต่แรงกรรมมันติดจรวดค่ะคุณผู้ชมถามว่าทำไม
เพราะผู้ชายคนนี้กลับมายูเทิร์นกลับมา

ตำรวจเขาก็เลยแสดงตัวจับกลุ่มได้ทันควันนะคะ
แล้วก็นำตัวมาสอบปากคำที่โรงพักนั่นน่ะ
นั่งดูพฤติกรรมของตัวเองเล่นเองเลยนะบทนี้

กำกับบทเองเขียนเองเล่นเองนะคะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายอุทิศดาววังปาอายุสี่สิบเจ็ดปี

พอตำรวจเอาหลักฐานเป็นกล้องจากวงจรปิด
ให้ดูก็ยอมรับแล้วค่ะหลักฐานมันทนโทษขนาดนี้
อุทิศยอมรับบอกว่าเขาเป็นคนทำจริงแหละ
เดิมทีเดียวเนี่ยเขาเป็นคนขอนแก่นแต่มาเปิดห้องรีสอร์ท

ลงทุนด้วยมาเปิดห้องพักที่รีสอร์ทในตัวเมืองน้องคาย
แล้วเช้าจะไปตระเวนก่อเหตุที่วัดต่าง
แล้วเลือกนะคะไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าเดินไปวัดไหนก็ได้นะ
เลือกวัดที่มีคนไปทำบุญเยอะ
มีตู้บริจาคเยอะ
แล้วเข้าไปก่อเหตุมีการวางแผนวางยุทธวิธีต่าง
บางครั้งเนี่ยนายคนนี้นายอุทิศเนี่ยยังนำเงินที่ขโมยมาเนี่ยไปทำบุญต่อด้วยนะ
ต่อบุญว่างั้นคิดว่าจะแก้กรรมเหรอไม่ใช่ค่ะ
คิดว่าใจบุญหรือเปล่าค่ะฟังให้จบคุณผู้ชม
นำเงินที่ขโมยมาไปทำบุญด้วยการซื้อโฉนดที่ดินถวายวัด
ระคังห้อยทำบุญตามวัดต่าง
ถามอุทิศหวังจะได้บุญแบบนี้เหรอเขาบอกเปล่าเลย
ที่ทำไปกะตบตาพระสงฆ์ให้พระสงฆ์เห็นว่าตัวเองเป็นคนใจบุญสุนทานนะ
เขาจะได้ไม่มาโฟกัสจับผิดตัวเอง จะได้ก่อเหตุง่ายไง
แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะก็ไม่พ้นสายตาพระสงฆ์นะคะ

แล้วเดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะนายอุทิศคนนี้ไม่ใช่ก่อเหตุในวัดอย่างเดียว
ห้างต่างมันก็ไปเอาด้วยขโมยเหล้าขาวมาสองขวด
ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในจังหวัดน้องคาย
ครั้งนั้นถูกจำคุกไปหนึ่งเดือนไม่เข็ดไม่หลาบออกมาก่อเหตุ

ค่ะเอากล้องวงจรปิดได้สำคัญนะคะติดทุกวัดนะคะ
กล้องวงจรปิดจับกรณีที่วัดที่หนองคายได้
กล้องวงจรปิดจับคนร้ายได้อีกแล้วในวัดเหมือนกันค่ะ
พฤติกรรมลักษณะคล้ายกันเลยนะคะที่จังหวัดเชียงใหม่

นี่เป็นกล้องจากบริเวณประตูหน้าวัดเดินเข้ามาแล้ว
จะเข้ามาทำบุญเหรอเปล่ามาทำบาปเนี่ยนะคะ
เดินเข้ามาแล้วก็เดินมาที่พระอุโบสถมาขโมยเงิน
แต่สรุปสุดท้ายกล้องวงจรปิดมันชัดเจนไงคะ
พฤติกรรมเนี่ยเดินไปที่ต้นผ้าป่านะหยิบไม้มาเหมือนจะใส่เงิน
เปล่าค่ะหยิบไม้ที่มันมีเงินอยู่แล้วในต้นอะ
หยิบเงินออกมาใส่กระเป๋าตัวเองและเสียบไม้กลับคืนไป
แบบนี้นะคะนี่เป็นพฤติกรรมของนายพระสุสมมนุษย์
นามสกุลสมมนุษย์อะเอาเป็นว่าเขาก่อเหตุลักษัพที่
วิหารวัดดับภัย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะสรุปสุดท้ายภาพมันชัดเจน
ควบคุมตัวไว้ได้ค่ะเขาก็รับสารภาพนอกจากนี้เนี่ยนะคะ
เขาบอกว่านอกจากเงินที่ผมเอาไปจากต้นพระป่าแล้วเนี่ย
ผมขโมยพระเครื่องด้วย พระเครื่องที่เขาไปขโมยอีกวัดหนึ่งนะ
วัดบุภารามในตำบลช้างคลานและถามว่าพระเครื่องเนี่ย
เอาไปแล้วไปทำอะไรต่อเอาไปขายให้ร้านรับซื้อขายพระไง
ในเขตตำบลช้างเผือกนั่นแหละได้เงินมาแล้ว สองพันสามร้อย บาท
ไม่ได้นับเงินที่ได้จากต้นผ้าป่านะคะตำรวจแจ้งข้อกล่าวหารักทรัพย์
สถานที่บูชาสาธารณะแล้วก็ควบคุมตัว
ส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ